แล้วก็หนึ่งร้อยบาทจำนวนมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะชนิดหนึ่งร้อยบาทค่ะ

ลักษณะคือคล้ายกันเลยนะคะ

โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเห็นบอกว่ามีการทอนเงินผิดถูกกันก็มีนะคะ
โดยเฉพาะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ค่ะมีการโพสต์ว่า
ธนบัตรใหม่หนึ่งร้อยบาทใครเคยใช้หรือยังเหมือนแบงค์พันเลยอะ
เช่นเดียวกับเพจที่นี่ชนบุรีมีการโพสต์บอกว่าแบงค์ร้อยใหม่ออกแล้ว
แท็กระวังใช้ผิด เนี่ย เหมือนแบงค์พันธุ์มาก
หลังจากที่มีการแชร์โพสต์นี้ออกไปนะคะคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
บางคนบอกว่าก็ยังไม่ชินกับแบงค์พันธุ์แล้วก็แบงค์ร้อยแบบใหม่
ทอนเงินผิดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
นะคะเนี่ยวันนี้เป็นต้นไป เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติ
ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธสุธิวาฒนรพุทธนะคะ
บอกว่า คือธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ให้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก

เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก
แล้วก็ยังเป็นการบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญตลอดจนพระราชพิธี
สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยนะคะ
โดยนำออกมาใช้ในวันนี้ก็คือ สิบสอง ธันวาคมเป็นวันแรก
ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของการเสด็จพระราชดำเนิน
เรียบพระนครโดยขบวนพยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับธนบัตรที่ระลึกชุดนี้มีสองชนิดราคาด้วยกันนะคะ ชนิด หนึ่งพัน บาทจะมีรูปทรงแนวตั้งจัด
จำนวน สิบ ล้านฉบับ ส่วนธนบัตร หนึ่งร้อย บาทจัดพิมพ์จำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับใช้
หมึกพิมพ์แม่เหล็กสามมิติเปลี่ยนสีได้เพื่อเป็นการต่อต้านการ
ปลอมแปลงเป็นเทคโนโลยีอันทันสมัยที่ใช้อยู่ในธนบัตรแบบ
ปัจจุบันอันนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติอธิบายมานะคะ ส่วนข้อกังวล
ที่ชาวเน็ตเขาโพสต์กันบอกว่าเอ๊ะแบงค์ร้อยใหม่มันคล้ายกับคล้าย
แบงค์พันธุ์ปัจจุบันอันนี้ผู้ว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าเทียบ
ดูชัดๆนะคะก็มีความแตกต่างกันนะก็คือขนาดนั่นเองเริ่ม
ยาวเนี่ยต่างกันนะคะแบงค์พันธุ์เนี่ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแบงค์พันธุ์จะ
ยวน้อยกว่าเซนกับสองสองมิลเนี่ยนะคะ ความจริงขนาดแบงค์ร้อยที่
ร้อยปรับเพิ่มโทนสีเหลืองทอง
ทำให้ออกมาคล้ายกับแบงค์พันธ
แต่ถ้าเกิดว่าดูดีก็ถือว่าไม่ได้เหมือนกันมากนะคะ
แต่ประชาชนอาจจะยังไม่คุ้นชินเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นแล้วผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่า
ก่อนที่จะใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พัน
ก็ขอให้ดูกันดีนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
วันนี้โซเชียลมีการแชร์กันเยอะเลยนะคะ
ในความสับสนอย่างคลิปนี้นะคะ
บอกว่าแม่ค้ายังงงคิดว่าเป็นแบงค์ปลอม
ก่อนจะมีการพูดคุยแล้วก็มีการอธิบายกัน

ทอนตังค์ แบงค์อะไรอะแบงค์อะไรอะ
มาสี่สิบ แปลกอะแบงค์ปลอมหรือเปล่าเนี่ย ไอ้มีแบงค์ปลอม แบงค์ปลอมเหรอ เออ เวียแบงค์ปลอมจัง อ๋อทอนมาสี่สิบ อะเร็วๆทอนมาสี่สิบ เอาสะระแหน่ขึ้นมาเร็ว

คือวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่นำธนบัตรที่ระลึก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้า
มาใช้ในระบบมีสองชนิดราคา

แต่ฉบับหนึ่งพันที่เป็นฉบับที่ระลึกเนี่ยค่ะ
ลักษณะเป็นแนวตั้งอันนี้ไม่เป็นปัญหา
แต่ธนบัตรหนึ่งร้อยเนี่ยจะคล้ายกับแบงค์พันธุ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน

มีการทอนผิดอะไรกันเกิดขึ้น
เราก็เลยส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลองไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าดูหน่อย
บางร้านก็ยังไม่มีลูกค้านำแบงค์ร้อยที่ระลึก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษออกมาใช้นะคะ
แต่บางร้านก็ได้มาจากลูกค้าบ้างแล้ว
อย่างร้านยำร้านนี้นางสาววัชรีสว่างอายุสามสิบ

ตอนแรกเห็นก็ไม่ตกใจเพราะว่าตามข่าวอยู่แล้ว
ตามข่าวอยู่แล้วแต่ก็พอมาดูเนี่ยก็รู้สึกแปลกตาดี
ถามว่าคล้ายแบงค์พันธุ์ไหมก็คล้ายแหละ
แต่ถ้าจับดูจริงจะรู้ว่าไม่ใช่
เพราะว่าความเล็กความใหญ่มันจะต่างกัน
ส่วนที่มีข่าวว่าพ่อค้าแม่ค้าทอนเงินผิด
ก็คิดว่าอาจจะเป็นลักษณะที่รีบขายรีบทอนทอนเงินพลาด
ส่วนตัวก็ไม่กลัวว่าจะมองผิดนะคะ
แต่สิ่งที่กลัวก็คือกลัวแบงค์ปลอมมากกว่า
ก็อยากจะฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันว่าระมัดระวังหน่อย
ส่วนที่ออกใหม่เนี่ยจริงแล้วเขาตั้งใจจะให้เก็บเป็นที่ระลึก
ดังนั้นถ้าเธอได้มาถ้าลูกค้าเอาแบงค์ที่ระลึกนี้มาจ่ายเธอ
เพราะว่าใช้ได้ปกตินะคะเธอบอกว่าเธอจะเก็บไว้
เธอจะไม่ไปใช้ต่อจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ไม่ตกใจนะคือแบบอาจจะแบบแปลกตานิดนึง
แต่ถ้าเราจับแล้วมันก็รู้สึกได้ว่า
มันไม่ใช่แบงค์พันธุ์แบบ อะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะเป็นแบงค์ร้อยใหม่อะไรอย่างนี้

เรากลัวแบงค์ปลอมเราก็ต้องแบบขี้ดูนิดนึงอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าพับก็ต้องคลี่ดูอะค่ะ

ก็มีลูกค้านำเงินไปซื้อของนะคะนายสุภกิจ
พนักงานร้านสะดวกซื้อก็บอกว่าช่วงเวลาบ่ายโมง

พอกดปุ๊บก็ได้ธนบัตรแบบที่ระลึกเป็นธนบัตรแบบใหม่ออกมา
ราคาหนึ่งร้อยพอดีตอนแรกเห็นก็ยอมรับว่าสับสนเหมือนกันค่ะ
แต่ว่ายังโชคดีที่ราคาเนี่ยมันแบบพอดีไม่ต้องแบบไม่ต้องทอน
ก็เลยไม่ได้ทอนผิดอะไรนะคะแล้วก็เห็นในโลกโซเชียล
ก็เลยฉุกคิดก็เลยสังเกตดู
เหมือนนะแบงค์พันธุ์ผมก็งงงอยู่
ตอนแรกผมก็ดูครับ
แต่เพราะเอิญว่าลูกค้าที่มาซื้อของของเราก็คือเขาซื้อในจำนวนที่มันราคาร้อยหนึ่ง ใช่

เห็นผ่านผ่านในโซเชียลมา
ผมก็คุ้นหน้าคุ้นอยู่ครับ
เพราะว่าผมก็เจอมาแล้วผมก็เลยไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่
นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่มเติมนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าบางร้านบอกว่าก็ยังไม่ได้แบงค์ร้อยใหม่เลยนะคะ
บอกว่าเพิ่งทราบข่าวนี่แหละว่ามีแบงค์ร้อยออกใหม่วันนี้
แล้วก็ยังไม่เคยเห็นเลยเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่นักข่าวเราทำคือ
เปิดภาพแบงค์ร้อยใหม่ให้กับพ่อค้าแม่ขายดูค่ะ
ทุกคนนะพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเออนะ
มันก็คล้ายกับแบงค์พันธุ์จริง
แล้วก็ขอบคุณคุณสุชาดามาด้วยนักข่าวของเราบอกดีแล้วค่ะ
เอามาสอบถามเหมือนกับว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาไม่ได้ติดตามข่าวได้รู้ด้วยแล้วก็ได้สังเกตว่า

เพราะฉะนั้นป้องกันการทอนผิดคิดว่าเดี๋ยวไม่นานคงจะชินไปเอง
ค่ะก็วันนี้วันแรกอาจจะยังแบบใหม่อยู่แปลกตานะคะ
ก็ต้อง ใช่สังเกตดูให้ดี งง